อย่างช่วงนี้ก็เปิดเทอมแล้วแถวหน้าโรงเรียนหรือว่าจะไปโรงเรียนกันเนี่ยก็ต้องระวังนะครับ
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายที่นะครับทั้งบาดเจ็บทั้งเสียชีวิตครับท่านผู้ชมครับ
ไปดูที่จังหวัดปราจีนบุรีก่อนนะครับ
เช้าเนี่ยฮะเจ็ดโมงเช้าเนี่ยเลยครับมีอุบัติเหตุรถกระบะชนรถจักรยาน
บนถนนสายบ้านหนองสังวังท่าช้างก่อนถึงโรงเรียนบ้านกรุงประชาสวรรค์ห้าสิบเมตรเท่านั้นเอง
อยู่ในพื้นที่ตำบลบ่อทองนะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรี
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพก็คือเด็กหญิงวิลาสินีเพ็งขำอายุเพิ่งห้าปีเท่านั้นนะฮะ
ชื่อเล่นคือน้องนาโนเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลสามครับของโรงเรียนบ้านกรุงประชาสรรค์
อีกห้าสิบเมตรจะถึงโรงเรียนแล้วนะครับ น้องเนี่ยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกคนนึงชื่อนางสมยงศรีกองอายุห้าสิบห้าปีเป็นยายของน้องนาโน
อาการสาหัสตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกบินบุรีนะครับ
สภาพรถด้านหน้าฝั่งซ้ายมีร่องรอยเฉียวชนส่วนคนขับรถกระบะเป็นผู้หญิงนะฮะ
เป็นพนักงานแบงค์แห่งหนึ่งในอำเภอกบินบุรีหลังเกิดเหตุไม่เจอตัวนะฮะไม่รู้หายไปไหน
ส่วนข้างทางมีจักรยานคันสีเขียวอยู่นะครับสภาพนี้พังยับเยินเลย
ก็คือจักรยานของนางสมยงที่บาดเจ็บสาหัสที่ขี่จะมาส่งหลานสาวไปโรงเรียน
วันนี้เปิดเทอมวันแรก หลานสาวอยู่อนุบาลสามโรงเรียนบ้านกรุงประชาสวรรค์
ไม่ถึงโรงเรียนฮะอีกห้าสิบเมตรถูกกระบะชนก่อน
นายประพลคำไกรอายุเจ็ดสิบสองปีเป็นอดีตผอโรงเรียนบ้านกรุงประชาสวรรค์นะ
โรงเรียนนี้เลยเป็นพ่อของคนขับรถกระบะบอกว่ารถคันนี้เป็นรถของลูกสาว
กำลังจะขับไปทำงานที่ธนาคารในอำเภอกบินบุรีคาดว่าลูกเนี่ยคงจะหลับใน
เพราะว่าเป็นช่วงเช้าประมาณเจ็ดโมง
ชาวบ้านที่ขับรถผ่านมาแถวนั้นพอดีนะครับเห็นเหตุการณ์ก็ลงไปช่วยกัน
มีชาวบ้านบอกว่าเห็นสองยายหลานบาดเจ็บสาหัสแล้วก็มีรถของโรงพยาบาลกบินบุรี
ขับผ่านมาพอดีนะฮะก็เลยช่วยกันนะครับ
ส่วนคนขับกระบะเห็นว่าเป็นผู้หญิงคาดว่าน่าจะหลับใน
เพราะว่าถนนเนี่ยไม่มีรอยเบรกเลยมีแต่รอยชนแล้วก็ตกลงไปข้างทางเลย
เบื้องต้นตำรวจตามตัวเจอแล้วนะครับนางสาวจริยาอิ่มบุญสุอายุสามสิบสี่ปีคนขับกระบะ
ก็ถูกแจ้งข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
ส่วนที่จังหวัดพะเยาค่ะ มีอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์นะคะ
ตรงนี้เลยคือที่ไฟแดงแยกวานพยาวถนนพยาวเชียงราย อำเภอเมืองนะคะ
เสียชีวิตหนึ่งศพค่ะนางสาวสิริกัญญาสีม่วงอายุสิบเก้าปีคือศีรษะเนี่ยถูกทับ
นอนจมกองเลือดอยู่กลางถนนเลยนะคะ มีรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทะเบียนหนึ่งกไก่กไก่สามสองสามเจ็ดพะเยาล้มอยู่ข้างๆ
มีคนเจ็บอีกหนึ่งคนค่ะนางลำดวนสุวรรณสะสมอายุห้าสิบเก้าปีเป็นคุณยายของผู้เสียชีวิต
คุณยายเนี่ยซ้อนท้ายมาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อก็ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่นะคะนายประวิทย์หินปานค่ะ
นายประวิทย์บอกว่าตัวเองกำลังจะไปส่งของที่จังหวัดเชียงราย
มาถึงจุดเกิดเหตุเป็นไฟแดงแล้วก็เป็นช่องทางแคบนะคะ
เห็นรถจักรยานยนต์เบียดมาทางซ้ายทำให้ล้อรถที่ตัวพ่วงอะค่ะ
เบียดกับรถจักรยานยนต์แล้วก็ทับร่างผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์จนเสียชีวิต
ตำรวจแจ้งข้อหาคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อนะคะ
ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ผู้เสียชีวิตเป็นนักเรียนเพิ่งจบมหกเองค่ะ ครับ
กำลังไปมอบตัวไปปฐมนิเทศที่มหาวิทยาลัยในอำเภอเมือง
แต่ไปไม่ถึงเนี่ยมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตซะก่อน
ครับ คือหดหูใจนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่สะเทือนใจคนที่มาพบเห็นน่ะ